มาตามกันต่อนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนเคอร์ฟิลล์เมื่อสองคืนก่อน ค่ะ
ที่มีพระรูปหนึ่งกับชาวบ้านไปหารังพึ่งไปหาน้ำพึ่งป่านะครับ
ในพื้นที่บริเวณด้านหน้าสำนักสงเขาเพลาที่สุราธานี
แล้วผู้ใหญ่บ้านเขาได้รับแจ้งเขาก็มาตรวจสอบ
ไม่รู้ว่าตรวจกันไปตรวจกันมาผู้ใหญ่บ้านที่ไปตรวจสอบ
ก็เลยยิงพระรูปนั้นจนมรณภาพแล้วก็ชาวบ้านเสียชีวิตไปอีกหนึ่งศพ
เสียชีวิตไปสองศพนะฮะผู้ใหญ่บ้านคนนั้นที่เป็นมือปืน
ก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วเพราะยังไงเรื่องของเคอร์ฟิลล์
โทษมันไม่ถึงถูกยิงตายอยู่แล้วนะฮะแต่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเขาก็ป้องกันตัว
เขาอ้างว่าพระมีปืนชักปืนขึ้นมาจะยิงใส่ก่อน
บอกว่าชาวบ้านก็ชักมีดขึ้นมานะฮะอันนี้คือปืนที่ตกอยู่ใกล้ใกล้กับร่างของพระที่มรณภาพ
นี่คือปืนของพระนะคะที่ผู้ใหญ่บอกพระพกปืนมา
แล้วบอกจะยิงใส่จะต่อสู้ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ขึ้นไกลเลย
เหมือนยังอยู่ในซองอย่างนี้นะฮะ
ส่วนญาติของชาวบ้านอีกศพหนึ่งที่ถูกยิงเสียชีวิตไปพร้อมกับพระเนี่ย
ก็บอกว่ามีดนี้เขาก็พกติดตัวตลอด เวลาเข้าปงเข้าป่าไปหาของหาของป่า
มันก็ต้องใช้เป็นอาวุธติดตัวหรือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือฟันนู่นฟันนี่นะฮะ
คือเรื่องคดีความเนี่ยตำรวจควบคุมตัวคนก่อเหตุ
ก็คือผู้ใหญ่บ้านคนนั้นไว้ได้แล้วล่ะนะ
เคอร์ฟิลล์เรื่องเกินกว่าเหตุไปยิงเขาตายอะไรก็ว่ากันไป
แต่สิ่งที่มันอยู่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ก็คือเรื่อง ในสำนักสงฆ์เขาเพลา
ที่พระที่มรณภาพก็คือพระชลทานที่ท่านถูกยิงจนมรณภาพเนี่ย
เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์เขาเพลาอยู่

ก็ตกลงที่สำนักสงฆ์เนี่ย ที่พระชลทานท่านอยู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกมีพระอยู่รูปเดียวนะก็คือพระโชลทานนี่แหละ

ชาวบ้านบอกว่าพระชนลทานคือพระนักพัฒนา
ความจริงท่านเป็นคนที่อื่นแล้วก็มาอยู่ที่เนี่ย
เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
สร้างฝ่ายสร้างนู่นนี่นั่นนี่ฮะนี่คือสำนักสงฆ์เนี่ยฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งชาวบ้านก็บอกว่า
ในพื้นที่สำนักสงฆ์ตรงนี้มันก็แปลกอยู่
มีมงมีไม้แปรรูปมีท่อนมงท่อนไม้เยอะแยะไปหมด
รังพึ่งตามต้นไม้ต่างในเขตพื้นที่
แถวสำนักสงฆ์แถวหมู่บ้านแถวนี้
ซึ่งความจริงมันก็คือพื้นที่ของป่าไม้เขา
พระโชลทานก็ไม่ให้ใครยุ่ง
ไม่ให้ใครมาเก็บน้ำพึ่งเก็บรังพึ่งเลย
ชาวบ้านอ้างว่าพระชลทานก็เก็บเอง
แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านบางส่วน

รังพึ่งสองรังเนี่ยทำเป็นน้ำพึ่งออกมาขายได้
ทีมข่าวของเราเคยบวกลบคูณหารดูได้สักประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ
สองรังได้สักห้าสิบขวดอะขวดละห้าร้อยอะน้ำผึ้งป่า
แล้วพระโชลทานเองกับผู้ใหญ่บ้านมือปืนที่ก่อเหตุ
ก็เคยมีปัญหาความขัดแย้งอะไรกันมาก่อนด้วย
ซึ่งตำรวจบอกว่ามันก็คงเป็นหนึ่งในมูลเหตุนั่นแหละ
แต่ว่าวันที่เจอกันคืนเคอร์ฟิลล์เนี่ย

แต่คงเป็นมูลเหตุที่มันสะสมแล้วเจอหน้าก็เป็นเหตุซึ่งหน้าก็
ปะทุอารมณ์อะไรขึ้นมาก็เลยยิงใส่กันจน เสียชีวิตไปสองศพเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่บ้านของนายชูรัฐคงคล้ายอายุสี่สิบเจ็ดปี
หนึ่งในสองศพที่ถูกนายมานพโกปินผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ยิงเสียชีวิต
ในคืนเคอร์ฟิลล์ ช่วงที่ออกมาหาน้ำพึ่งป่ากับพระโชลทาน
ญาตินำศพนายชูรัฐไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับ
ได้คุยกับลูกชายของนายชูรัฐนะครับชื่อกิติพงศ์อายุยี่สิบปี
เขาได้พาไปดูรังพึ่งที่มีอยู่เจ็ดแปดรังได้
บอกว่าเนี่ยพ่อเลี้ยงเอาไว้รอบบ้านเลยเพื่อเอาน้ำพึ่งเอาไปขาย
เอาไปหารายได้แบบนี้เขาเรียกพึ่งเลี้ยง
ราคามันจะไม่แพงเท่ารังพึ่งป่าบนต้นไม้อย่างที่ไปหากันในคืนเคอร์ฟิลล์
ลูกชายบอกว่า พ่อมีอาชีพเก็บน้ำผึ้งขายมานานแล้ว
ชอบเลี้ยงพึ่งเป็นชีวิตจิตใจ รอบบ้านเนี่ยมีแต่รังพึ่ง
เนี่ยฮะพาผู้สื่อข่าวเราไปเดินดูเนี่ยมีแต่รังพึ่ง ค่ะ
วันเกิดเหตุที่พ่อถูกยิงวันนั้นตัวเองก็เป็นวันเกิดครบรอบยี่สิบปีพอดีเลย
ยังตั้งใจอยู่ว่าเดี๋ยวจะฉลองวันคล้ายวันเกิดกับพ่อ
แต่วันนั้นมีเพื่อนมาชวนพ่อบอกไปหาพึ่งหลวงกันไปหาพึ่งป่ากันเนี่ยนะฮะ
โดยบอกว่า พระอาจารย์ชลทาน เจ้าสำนักสงฆ์เขาเพลาเนี่ย วานให้ไปเก็บพึ่งให้สองรัง
จะเอาไปทำยาเดี๋ยวจะเอามาแจกจ่ายชาวบ้าน
พ่อก็ไป เนี่ยฮะเพราะว่าพ่อเนี่ยมีความชำนาญเรื่องพึ่ง
แล้วพ่อก็เอามีดติดตัวไปด้วยซึ่งเป็นปกติเพราะเวลาเข้าไปในป่าพ่อจะพกมีดติดตัวไปด้วย
เอาไปตัดกิ่งไม้บ้างเนี่ยนะเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวบ้างต้องติดข้างกายไว้ตลอดเวลา
พ่อก็ออกไปนะไปจนดึกลูกชายบอกว่ามารู้ข่าวอีกทีก็คือพ่อถูกยิงเสียชีวิตแล้วลูกบอกอ้าว ทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วตอนนี้ตัวเองก็ต้องอยู่อย่างยากลำบากเพราะว่าพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว พ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันไปแล้ว ตัวเขาก็อยู่กับพ่อกันสองคน
ตอนนี้ทุกข์ใจสุดๆแล้วก็ยังคาใจด้วยว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงต้องยิงพ่อจนตายทั้งๆที่ผู้ใหญ่บ้านกับพ่อเนี่ย ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันเลยนะ แกไม่ใจรู้เลยแกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับ ไม่ได้ถาเราเคยถาเราอะไรกับผู้ใหญ่นะครับ
แต่คือไปนั่นให้เขาก็คือ ไม่รู้อีโน่อีนี่ไรแต่ต้องไปรับกรรม

นี่ฮะลูกชายของ นายชูรัฐ หนึ่งในสองศพที่เสียชีวิตเขาก็คาใจว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านจะเคยมีเรื่องบาดหมางกับทางพระที่มรณภาพมาก่อน
แล้วพ่อเขาเกี่ยวอะไรด้วยทำไมต้องยิงพ่อเขาจนตายไปด้วย
ส่วนนายนิพนธ์ฤทธิ์กันอายุสี่สิบแปดปีเป็นพี่เขยของนายชูรัฐนะครับ
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยรู้จักพระอาจารย์ชลทานดีเพราะเป็นพระนักพัฒนาในพื้นที่ ช่วยสร้างฝ่าย ในพื้นที่จนชาวบ้านเนี่ยเคารพนับถือ
คืนวันเกิดเหตุ พระชลทาน จ้างวานให้ชาวบ้านไปช่วยกันเก็บรังพึ่งหน้าวัด ซึ่งนายชูรัตน์ก็ไปด้วย เพราะว่าเก็บพึ่งเก่งแต่สุดท้ายต้องมาถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน ก็แยกย้ายกันไปหมดตอนนี้ไม่รู้ว่าหนีหายไปตรงไหนกันแล้วบ้าง เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันนิดกันตั้งปี แต่ว่านี่ตอนนี้ประกาศไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่ามีดเรื่องมีดพาไปพบกันเลยเอาไปตัดไม้เพ้ยตัดสายเชือกเลยแบบนั้นนะ มันจะได้ว่าเอาไปทำลายเขา

แล้วก็บรรดาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่ตำรวจต้องไปขยายผลต่อว่าตกลงแล้วมูลเหตุมันคืออะไรกันแน่
ทำไมถึงขั้น ไปยิงกันตายจนได้เกี่ยวกับเรื่องการฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์เนี่ยนะ
เราได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งนะครับซึ่งเขามีบ้านอยู่ไม่ไกลจาก สำนักสงฆ์เขาเพลาของพระชลทานนะครับ
บอกว่าพระโชลทานเนี่ย ไม่ได้ปฏิบัติ กิจของสงฆ์เหมือนกับพระรูปอื่นวัดอื่น
อันนี้เขาอ้างกับเรานะ นะฮะเขาบอกว่าพระชลทาน ไม่เคยไปเดินรับบาทของชาวบ้านนะ
ก็จะเอาแต่ทำเรื่องแบบทำฝ่ายหรือว่าเข้าไปในป่าไปทำเรื่องไม้

ไม่รู้ว่าเขาจะอะไรยังไงก็ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับสำนักสงฆ์เขาเพลา
อย่างตัวชาวบ้านคนนี้ที่เขาบอกกับเราเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาก็ไม่เคยไปที่สำนักสงฆ์ของพระชนลทานเลยนะ
เวลาทำบุญก็คือไปทำบุญที่วัดอื่น
ส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านที่ก่อเหตุที่ไปยิงพระมรณภาพยิงชาวบ้านเสียชีวิตอีกศพหนึ่งเนี่ยนะ เขาบอกว่าผู้ใหญ่มานพเนี่ยปกติก็ตั้งใจทำงานดีคอยช่วยเหลือลูกบ้าน
อยู่ตลอดเมื่อก่อนผู้ใหญ่มานพมือปืนกับพระโชลทานที่ถูกยิงก็เห็นไปมาหาสู่พูดคุยกันดี
แต่ตอนหลังเนี่ยมาขัดแย้งกันมาแตกหักกันซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกัน
เพราะว่าไม่เห็นเขาได้มาเจอเจออะไรกันอีกเลยหลังจากที่แตกหักกัน
มาเกิดเหตุการณ์คืนเคอร์ฟิลล์เกิดขึ้น
ข้าวแกก็ออกไปมันพลาดมันส่วนทางอะ

ใช่ ส่วนกันเลย ตรงนี้เขาเห็นอยู่
คือพระคือไม่ทำกิจของพระเลยชาวบ้านไม่ใคร
ก็ไม่ได้ขึ้นไปยุ่งนานเลย

อาจจะเห็นไม่ตรงกับคนอื่นอะไรยังไงก็ได้ก็
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราได้ไปที่บ้านของ

อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนสมทองอำเภอท่าชนะนี่แหละนะครับ

มีชาวบ้านที่อยู่บ้านข้างเนี่ยคาดว่าจะเป็นญาติ
ก็บอกกับเราว่าบอกว่าบ้านนี้ก็ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับ

มีเจ้าหน้าที่ที่ไปที่สำนักสงเขาเพลาของพระชลทานนะครับ
ไปตรวจพื้นที่หลังจากที่ชาวบ้านบอกว่า

แต่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยอยากเข้ามายุ่งวุ่นวายอะไร
เพราะว่าดูพระโชลทานท่านก็เหมือนกับอ่า
มงทำไม้ทำฝงทำฝ่ายอะไรพวกนี้นะครับ

ไปเจอท่อนไม้ขนาดใหญ่

แล้วก็มีโต๊ะไม้หลายตัวเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบเอ็ดสุราชธานีเข้าไปตรวจสอบ

สำนักสงฆ์เขาเพลา

คือพระโชลทานที่ถูกผู้ใหญ่บ้านมานพ

เนี่ยฮะ นายจงรักทรงรัตนพันธ์ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานี
เราได้สอบถามไปนะครับท่านผอจงรักบอกว่าตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าไม้สุราชธานี
ไปตรวจสอบไม้ทั้งหมดแล้วนะต้องไปตรวจสอบก่อนว่าไม้เนี่ยเป็นไม้อะไร
แล้วที่มาเนี่ยมาจากไหนยังไงนะแต่ก็ยอมรับว่ามันก็ตรวจสอบค่อนข้างยาก
เพราะว่ามันถูกแปรรูปไปค่อนข้างเยอะ ถูกแปรรูปแบบเป็นโต๊ะไปแล้วก็มี
แล้วสำนักสงฆ์แห่งนี้มีพระจำวัดอยู่รูปเดียวใช่ก็คือพระที่มรณภาพ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปสอบถามจากพยานแวดล้อมหรือบุคคลใกล้ชิดกันต่อไปว่าเออแล้วตกลงมันยังไงกันแน่
ก็ต้องไปดูว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของอะไร ของป่าไม้หรือของอุทยานหรือของอะไร
แล้วไม้ต่างแล้วมาอยู่แบบนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะคือตำรวจก็บอกเลยว่าคดีนี้ต้องมองหลายมุมในมุมของพระที่มรณภาพก็ได้ข้อมูลจากชาวบ้านมาค่อนข้างเยอะ
ทั้งเรื่องไม้อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปทั้งเรื่องของน้ำพึ่งที่ชาวบ้านเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเอาไว้หลายต่อหลายคน
รวมไปถึงเรื่องของสำนักสงฆ์ที่ทำไมพระไม่ปฏิบัติกิจของพระแล้วทำไมมีพระแค่รูปเดียว
คืออันนี้มันมีหลายมุมที่ตำรวจบอกว่าต้องขยายผลเพิ่มต่อ
แต่มุมที่โอ้ผู้ใหญ่ไปยิงพระมรณภาพอันนี้มุมฆ่าคนตายมันก็เป็นคดีอยู่แล้ว